พาไปที่จังหวัดตากค่ะเหตุการณ์ชายคลั่งนะคะ
เป็นชายชาวเมียนมาค่ะคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของอยู่ในบ้านเช่า
แล้วในมือเขามีมีดอยู่ด้วยนะคะเป็นเหมือนอิโต้อย่างนี้ค่ะ
ตำรวจก็ไประงับเหตุค่ะมีทั้งไม้งามมีทั้งปืนช็อตไฟฟ้า
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ตอนที่จังหวะที่ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
นี่ค่ะ ตำรวจก็ใช้ไม้งามแล้วก็มีปืนช็อตไฟฟ้าด้วย
พยายามจะพังประตูเข้าไปแต่ผู้ชายคนนี้ก็ออกมา
นี่ค่ะ ชูมือสองข้างออกมาว่าไม่มีอาวุธและไม่มีมีดแล้วแล้วค่อยๆเดินออกมา
ช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ ในพื้นที่บ้านแม่ตาว ตำบลท่าสายลวด
ใกล้กับด่านแม่สอดหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเซเมิงอายุ
หลบอยู่ในห้องเช่าแล้วก็ทำลายข้าวของพังยับเยินไปหมด
มีมีดอิโต้อยู่ด้วยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
เซเมิงก็เก็บตัวอยู่บนชั้นสองในบ้านเช่า
เก็บตัวอยู่ในห้องแต่ยังเอะอะคลุ้มคลั่งโวยวายส่งเสียงดังออกมา
นี่มีดที่เขามีอยู่ในมือตอนแรกใครจะไปกล้าเข้าใกล้คะ
คลุมคลั่งแล้วถือมีดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือตอนแรกตำรวจก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมแต่เซเมิงเอาเนี่ยเอามีดอันเนี้ยอิโต้อันเนี้ย
ฟันประตูขู่ตำรวจฟันคอมเพรสเตอร์แอร์สะพังยับเลย
ตำรวจก็เลยสรุปสถานการณ์ว่าไม่ได้ละต้องรีบควบคุมตัวแล้วล่ะ
เซเมิงมีอาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะค่ะ
พอควบคุมตัวได้ก็ไปตรวจสอบประวัตินะคะว่าเขาคลั่งอะไร
คลั่งยาเสพติดป่วยจิตเวทหรือเมาอะไร
สรุปแล้วเหมือนกับว่า เขาป่วยจิตเวชคุณผู้ชมค่ะไหนยัง
รักษาตัวมาแล้วหลายครั้งไม่หายสักที
อาการที่เห็นเนี่ยสงสัยคงไม่ยอมกินยาอย่างต่อเนื่องขาดยาค่ะ
เขาไม่ยอมแล้วเขาก็โวยวายก็โชว์มีดโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ก็รู้ว่ามีมีดอะนะครับ ทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทำลายแอร์นะครับ คือเห็นมีดเลย แล้วจาก
ทำลายข้าวของก็ในห้องก็พังไปหลายอย่าง ก็แกขังตัวอยู่ในห้องเนาะ ทำร้ายคนด้วยไหม
ไม่ทันไม่ทันทำร้ายใครผมว่าเป็นจิตเวชอยู่นะครับ สงสัยคง ขาดยา ใช่ครับน่าเป็นผู้ป่วย อ๋ออยู่ในเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนาะ
แล้วก็เกิดขาดยาแล้วก็อาการคุ้มคลั่ง อืมปัญหาเดิมๆที่เล่าข่าวลักษณะแบบนี้บ่อยจริงๆ